ประเสริฐพงศ์สอนนุวัฒน์นะครับ ตามด้วยท่านจตุพรเจริญเชื้อ

พอท่านเห็นผมลุกขึ้นนี่ท่านอาจจะคิดว่า
ผมอภิปรายเรื่องงบป้องกันการกัดซ้อชายฝั่งอีกนะครับ
ไม่ใช่นะครับท่านประธานนะฮะบอกเลยว่าถึงการอภิปรายเรื่องเขื่อน ป้องกัน
กระทรวงทรัพย์บอกว่าจะเอามาใช้เนี่ยก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม
ประกาศกระทรวงก็ยังไม่ออกนะครับ ท่านประธานนะ ปีนี้จะขออภิปราย
ถึงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจในฐานะอดีตบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่ผมอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงจากรัฐรวมศูนย์
เป็นการกระจายอำนาจเสียทีนะครับขอสไลด์ครับ
มันก็คืองบที่บอนไซท้องถิ่น
มันดับฝันคนที่อยากเห็นท้องถิ่นเติบโตเข้มแข็ง
อยากเห็นการยุติรัฐราชการรวมศูนย์
เพราะปีนี้รัฐบาลก็ยังไม่รักษาสัญญาที่ได้ให้ไว้ตามกฎหมายว่า
ยังคงจัดสรรรายได้ให้ท้องถิ่นนะครับ
ไม่ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาล
รายได้ทั้งหมดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถูกประมาณการไว้ที่

คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาลครับ
ลดลงจากปีก่อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์

งบประมาณภาพรวมโดนปรับลดลง
กระทรวงกลาโหมปรับลดลงแค่ ห้าจุดสอง
แต่รายได้ท้องถิ่นถูกปรับลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน และพอไปดู เฉพาะเงินอุดหนุนนะครับก็ถูกตัดออกไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์

เพราะท้องถิ่นมันไม่มีปากไม่มีเสียงใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้จะชี้นิ้วไปว่าใครผิดดีนะครับ
ระหว่างสำนักงบประมาณกับท่านนายก

จองเวรกับท้องถิ่นมากเหลือเกินนะครับ
กับนายกที่ไม่เคยเชื่อเรื่องการกระจายอำนาจ
แต่ชอบรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ตัวเอง

ยังยัด งบฝากโอนมาอยู่ที่เงินอุดหนุนก็ยังมีอยู่นะครับ

เบี้ยคนพิการเบี้ยผู้สูงอายุ
จากงบอุดหนุนสามแสนกว่าล้านนะครับ
เป็นงบฝากโอนไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท

ค่าตอบแทนอสมที่ยอมโอนงบกลับไปให้กระทรวงสาธารณสุขครับ
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
หลังจากที่เราพูดเรื่องนี้มาสองปีนะครับ
ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ
ที่ได้ปลดภาระหนี้นะครับ
ภาระก้อนนี้ออกไปนะครับจากบ่า
ไม่ต้องอยู่ในฐานะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลอง

แต่ข่าวร้ายของพี่น้องอบจก็คือ
พอเอางบอสมออกไปนะครับ

ทั้งทั้งจริงแล้วนะครับ
เราตัดเงินฝากโอนออกไปจากเงินอุดหนุนในปีหกห้านี้
รายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็จะต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซะอีกครับ

อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้น

ที่ผ่านมามีการประมาณการรายได้ท้องถิ่น

ทำให้เงินที่เป็นเงินอุดหนุนนะครับ

รัฐบาลประมาณการรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ใครมันจะหลุดเป้าซ้ำๆกันทุกปี
ไปดูแคลนเขาขนาดนี้ได้ยังไงครับ
แสดงว่าปัญหาตั้งเป้าสูงไว้เนี่ย

ทีกับท้องถิ่นแล้วเคี่ยวกันจัง

ซึ่งเก็บรายได้หลุดเป้านะครับ

ไม่เห็นไปเคี่ยวใส่กระทรวงการคลังบ้างเลยครับ
ถ้าเอาตัวเลขเก็บรายได้ไม่เข้าเป้า สิบ

รายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

เหลือแค่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ

ไม่ต้องโม้ถึงเป้าหมาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

โควิดนี่กระทบคนทุกหย่อมย่า

รายได้ที่รัฐจัดเก็บให้ก็ลดหมด

คนไม่มีเงินจะต่อทะเบียนรถแล้วครับ
ก็ปล่อยให้ทะเบียนขาดกันหมด

รายได้ปกติก็ไม่พออยู่แล้วนะครับ

จัดโปรโมชั่นภาษีที่ดินนะครับ

ก่อนที่รัฐบาลจะจัดโปรโมชั่นนะครับ
ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ

เรื่องภาระการสำรวจที่ดินนะครับ
ต้องทำเองออกตังค์เองนะครับ
ก็มาทำให้ท้องถิ่นมีรายได้น้อยลงไปอีก
ตอนนี้ยกตัวอย่างนะครับท่านประธาน
สวนมะนาวริมถนนรัชดา

กฎหมายภาษีที่ดินที่ชัดเจน

อย่างน้อยสามค่ายนะครับมีเสาสัญญาณ
เฉลี่ยค่ายละ หมื่นแปดพัน ต้น

ภาษีโรงเรือนให้ท้องถิ่น สามหมื่น บาท

บอกว่าเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับท่านประธาน

เทศบาลที่เคยเก็บภาษีโรงเรือน

เหงื่อตกครับไม่รู้เอารายได้จากไหน

สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะท้องถิ่นตายหมดครับท่าน

ปีหกสองเคยเก็บภาษีโรงเรือน

เมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณการรายได้

จนเขาต้องขอให้คอลโลมอจัดสรร
เงินชดเชยซึ่งท้องถิ่น
ขนาดเล็กก็ได้เงินชดเชยไปแล้วหมื่นล้าน

พัทยาเอ่ยนะครับเทศบาลเมือง
เทศบาลนครเขาก็ยังรอเงินชดเชย

และอปทต่างในปีงบประมาณหกสี่

มติคณะรัฐมนตรีจะมี

จะทยอยจ่ายเงินชดเชยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

แต่อ่านเอกสารแล้วไม่มีครับท่านประธาน

กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นของงบส่วนนี้มาแล้ว
แต่สำนักงบประมาณตัดออก

คุณคือทำให้ปัญหาอุปสรรคให้เกิดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

และการที่ไม่อุดหนุนเงินชดเชยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไม่ได้เห็นความสำคัญของการกระจายอำนาจ

ว่าเป็นความผิดสำนักงบนะครับที่ต้องตัดงบ
ผมต้องถามว่าใครบริหารงบประมาณนะ ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เหรอครับ
หรือพลเอกอนุพงศ์ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยฮะ ใช่หรือเปล่า
กำกับดูแลกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นท่านเคยสนใจไหม
หรือท่านรองวิศนุครับที่นั่งหัวโต๊ะคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับ
แทบทุกเดือน ไม่ใช่มาขวางท้องถิ่นที่จะซื้อวัคซีนครับ
ทั้งอ้างกฎหมายอ้างความเหลื่อมล้ำ ทั้งทั้งที่วัคซีนป้องกันโรคหมาบ้านะครับ
ท้องถิ่นเขาก็ทำมาแล้วตามอำนาจหน้าที่ ตามพรบจัดตั้งของตัวเองนะครับ
มีการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ และทำไมวัคซีนป้องกันโควิดที่ฉีดกับคนจะทำไม่ได้ครับ
ความเห็นของท่านพลเอกอนุพงศ์นะครับ ที่เข้ามาตอบเมื่อสักครู่นะครับ
หรือแม้กระทั่งท่านรองวิษณุที่ให้ข่าว หรือแม้กระทั่งผู้ตรวจการแผ่นดินว่าจะขัดกับพรบ.
อะไรยังไงนะครับ ที่มาบอกเมื่อตะกี้นะครับ
ก็ไม่ชัดในสภานะครับท่านประธาน แล้วก็อย่ามาอ้างฐานะการเงิน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต่างกันเลยนะครับเงินมากเงินน้อยนะครับ
เวลาเขาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาก็รายงานตรงมาที่กระทรวงมหาดไทย
รัฐบาลกลางก็ไปจัดการต่อได้นะครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขา
หรือเขามีงบน้อย วัคซีนฉีดหมายังทำได้เลยท่านประธาน
ทำไมวัคซีนฉีดคนทำไมจะทำไม่ได้ครับ ท่านประธานนะ
ตอนนี้นะครับเกิดวิกฤตรายได้เทศบาลลดลงมาก
เงินเดือนพนักงานนะครับต้องเอาไปใช้จ่ายเงินสะสมเนี่ย
ต้องเอาออกมาใช้ขนาดเงินเดือนไม่มีเอาเงินที่ไหนนะครับ
จะไปพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นพัฒนาพื้นที่ตัวเองนะครับ
ไหนอบทที่รวยนะครับส่งคนไปอบรมได้
อบทไหนที่จนก็หน้าแห้งสิครับ กรมท้องถิ่นก็ไม่ตั้งงบส่วนกลาง
ให้บุคลากรที่ไปอบรมอย่างเท่าเทียมกัน ในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลครับ
ท่านประธานศูนย์เด็กเล็กอบต เงินเดือนครูท้องถิ่นกระทบไปหมดครับ
ก็ อยากจะบอกนะครับท่านประธานว่าการกระจายอำนาจเนี่ยผมเสนอแบบนี้ครับ
รัฐบาลเนี่ยอยากจะลดภาษีที่ดินช่วยค่าครองชีพประชาชนเนี่ยต้องชดเชยรายได้
กลับมาด้วยในทันทีในปีหกห้าข้อแรกครับท่านประธาน
ข้อสองต้องให้ท้องถิ่นเก็บภาษีอื่นๆเองได้เพื่อมาชดเชยรายได้จากภาษีโรงเรือนที่หายไปเพิ่มรายได้ท้องถิ่น
ท่านประธานครับ หนทางไปสู่การกระจายอำนาจต้องให้ท้องถิ่นมีอิสระในการบริหารจัดการงบประมาณตัวเอง
เขาจะเอาเงินไปทำอะไรแค่ไหนยังไงเพื่อแก้ปัญหาของเขาในพื้นที่ประชาชนได้ตรงจุด
ตรงความต้องการของเขานะครับ ผมเองก็คงไม่รับร่างพรบงบประมาณที่สะท้อนวิธีคิดแบบรัฐราชการรวมศูนย์นะครับ
และวันนี้ผมก็คงไม่แปลกใจที่สสใส่รัฐบาลจะยกมือให้ผ่านงบฉบับกู้ชาติกู้หนี้
เพราะที่ผ่านมาก็เคยบอกว่าจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
แต่พอถึงเวลาก็ลุกขึ้นขานชื่อท่านเป็นนายก
และที่นายกออกมาชี้แจงเมื่อสักครู่นะครับ
บอกว่าท่านเองก็ไม่อยากได้อำนาจ
ก็ลาออกสิครับจะด้านทนอยู่ทำไม

พยายามหลีกเลี่ยงพาดพิงกันนะครับ